ตามคนหายกันหน่อยที่ลำปางนะคะมีเหตุการณ์หนึ่งเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความว่าภรรยาเขาหายไปหายไปพร้อมกับเงินเกือบสามแสนบาท
ติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะนี่คือภรรยาเขาที่หายตัวไปชื่อคุณเอ๋นะคะ
ซึ่งเขาไปแจ้งความไว้แล้วในวันที่ยี่สิบเก้าแต่คือเขาเป็นห่วงห่วงเรื่องความปลอดภัยของภรรยา
นายการรอดวิจิตรหรือคุณการวัยสี่สิบปีนะคะเป็นคนเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง
ร้องผ่านสื่อมาว่าภรรยาเขาเนี่ยคุณเอ๋เนี่ยคุณพัทรวดีชัยพรม
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมติดต่อไม่ได้เลย
ครอบครัวเป็นห่วงมาก มีการแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองลำพูนแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
คุณการเล่าบอกว่าอยู่กินกับคุณเอ๋มาเนี่ยแปดปีแล้วแต่เพิ่งจะจดทะเบียนสมรสกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เอง
ครับ ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนบ้างานมากเลยอาจจะทำให้ห่างเหินกับเมียบ้าง
ละเลยเมียบ้างช่วงโควิดเขาให้ภรรยาเขาเนี่ยลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้าน
แล้วก็ลงทุนให้ภรรยาทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์แต่ก็ขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ภรรยาก็เครียดแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันตามภาษาผัวเมียเขาว่าอย่างนี้นะคะ
สองสามอาทิตย์ก่อนที่เมียจะหายไปจากบ้านเนี่ยเห็นว่าคุณเอ๋เบิกเงินสดที่เป็นเงินเก็บร่วมกันไป สองแสนแปดหมื่น บาท
ก่อนที่เมื่อช่วงบ่ายสองกว่าๆในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คุณเอ๋ส่งภาพมาให้ดูว่าเนี่ยกำลังสระผมอยู่ที่ร้านเสริมสวยใกล้บ้านนะ
แต่หลังจากนั้นพอตกเย็นคือติดต่อคุณเอ๋ไม่ได้อีกเลยค่ะเขาก็ออกไปตามหาที่ร้านเสริมสวย
ปรากฏว่าคุณเอกทิ้งกุญแจรถไว้กับเจ้าของร้านนะคะ พอขึ้นเนี่ยภาพนี้คือภาพที่ส่งให้คุณการดู
พอขึ้นรถมาได้ปุ๊บมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนด้วยลายมือ
เนื้อความประมาณตัดพ้อที่ถูกละเลยและปล่อยให้อยู่คนเดียว ถ้ามีคนถามให้บอกคนอื่นๆว่าไปบวช
แล้วก็ทิ้งท้ายจดหมายว่าฝากขอโทษแม่หลานเมย์ด้วยที่ทำตัวแบบนี้ขอให้ทุกงานของพี่ผ่านราบรื่นนะคะ
ครั้งแรก ยี่สิบหก ธันวาคมปีที่แล้วหนีไปอยู่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพ สิบสี่ วันแล้วก็กลับมา

ล่าสุดครั้งที่สามคือครั้งนี้ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ

ยอมรับว่าภรรยาเขาก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูง

แล้วก็ผมก็มาเคยเจอกลุ่มแปลกของเขาในไลน์ ที่ที่มันมีลักษณะแปลกของของพวกคล้ายลักษณะอย่างนี้
เพียงแต่ผมยังไม่ได้ค่อยฉงนใจเหมือนตอนนั้นก็เลยไม่ได้สงสัยมาก
จะแปลกๆในเรื่องของการชักชวนนู่นนี่นั่นการลงทุนแบบแปลก
ทางด้านเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคุณเอ๋มาใช้บริการแล้วก็ฝากกุญแจรถเอาไว้
เธอก็ถามว่าเอ้าแล้วจะไปไหนล่ะเธอบอกไปเรื่อยอาจจะไปบวชมั้ง เดี๋ยวผัวหนูก็มาเอากุญแจรถเองแหละ
เธอก็เห็นรู้สึกแปลกเพราะว่าไม่ได้มารอรถที่หน้าร้านด้วยแต่ไปรอรถข้างร้านค่ะ อืม
ไม่รู้อะนะเขาอาจจะเห็นอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเห็นกล้องเห็นอะไรพี่ก็ไม่ทราบ
เราไปดูกล้องวงจรปิดนะคะที่หน้าร้านเสริมสวยที่ถนนริมปิงจังหวัดลำพูนตอนบ่ายสองสี่สิบเจ็ดนาที
ตีไฟเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป จอดที่หน้าร้านจากนั้นบ่ายสามโมงค่ะมีรถกระบะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ร้านเสริมสวยเหมือนกัน เข้าไปแค่ไม่ถึง สามสิบ วินาทีอะค่ะ แป๊บเดียวเลย ก็ออกมาแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองลำพูน
นี่ออกมาแล้วเห็นไหมคะ เข้าไปแป๊บเดียวเองแล้วก็ออกมาแล้วก็ขับออกไปเลย
วงจรปิดจากชาวบ้านริมถนนริมปิงบันทึกภาพตอนรถกระบะวิ่งผ่านหลังจากรับตัวคุณเอ๋ขึ้นรถไปแล้วด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ คันนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ก่อนคุณเอ๋จะหายตัวไปเห็นว่ามีชายต้องสงสัยคนหนึ่งไปจอดรถที่ปั๊มน้ำมันแล้วเดินไปในร้านกาแฟช่วงเวลาบ่ายสองโมงกว่า
ซึ่งก็เป็นเวลาที่ เนี่ยค่ะ
เป็นเวลาที่ผู้ชายคนนี้ขับกระบะสีดำไปรับคุณเอ๋ที่หน้าร้านเสริมสวย
เอาล่าสุดนะคะ ได้ข่าวว่าเมื่อวาน คุณเอ๋ ที่บอกหายไปน่ะ
อ่า เขาไปหาตำรวจนะคะ เอาเหรอฮะ ไปสอนอฉลองกรุง
กรุงเทพอยู่กรุงเทพค่ะพี่อุ๋ยครับไปลงบันทึกประจำวันว่าเธอไม่ได้หายไปไหนและยังมีชีวิตอยู่

ใช่ค่ะแล้วก็โทรไปหาแม่สามีคือแม่ของคุณการให้ถอนแจ้งความคนหายด้วย
แล้วก็ให้เลิกให้ข้อมูลกับสื่อไม่งั้นเธอจะหนีออกนอกประเทศแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ไปตรวจสอบสอนอฉลองกรุงค่ะก็คือได้ข้อมูลว่าคุณเอ๋มาลงบันทึกประจำวันจริง
เมื่อวานนี้บ่ายสามโมงสามสิบห้านาทีแจ้งบอกว่ามีปัญหาชีวิตกับสามีที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็เลยอยากจะไปบวชชีก็เลยมาคนเดียวปลอดภัยดีไม่ได้ถูกทำร้าย
ไม่ต้องตามหาพอลงบันทึกประจำวันเสร็จก็ออกจากสถานีตำรวจไป
ล่าสุดสภ.เมืองลำพูนเตรียมออกหมายจับผู้ชายเสื้อส้มต้องสงสัยในข้อหาฉ้อโกงค่ะ
เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงสมัยทำงานนิติคอนโดที่เชียงใหม่
หลังจากพบพฤติกรรมว่ามีการหลอกเอาเงินจากฝ่ายหญิงหลายครั้ง
เอ้า คุณผู้ชมงงไหมคะเรื่องนี้ตัวละครเยอะเรื่องราวสับสนเดี๋ยวตามต่อให้นะคะ